ปฐมผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะมักมีอาการเหมือนแบบ
ทรมานดิ้นทุรนทุรายอยู่ตลอด
แล้วก็บอกปวดแสบปวดร้อนอยู่ไม่ได้เลย

อยากให้หมอปลามาช่วยหมอปลาอีกแล้ว

พื้นนะครับแบบนี้แล้วก็ญาติบอกว่ามีอาการแบบนี้

มาหลายเดือนแล้วนะฮะครอบครัวพยายามหาทางช่วยนี่ครับบางครั้ง

คุณให้ป้าสุบันเนี่ยลงไปแช่ในโอ่งเออเปิดน้ำ
กลัวแล้ว
คลายร้อนได้บ้าง นี่แบบนี้คุณ ค่ะ

ญาติคิดว่าป้าสุบันอาจจะถูกคุณสัยนะครับ
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากหมอปลา

ลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าสุบัน

ป้าบอกป้ามีอาการผิดปกติมาตั้งแต่ช่วงสิงหาคมปีที่แล้วนู่น

มันปวดเข้าไปถึงในกระดูกอะเนาะ เหมือนกระดูกจะหลุดออกจากขาเลยป้าบอกแบบนี้ ทีนี้ฮะไปหาหมอปลา ไปหาหมอยังไม่หาหมอปลา ไป หาหมอ ทั่วไป หมอแผนปัจจุบันหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นประสาทและกระดูก เสื่อมป้าก็ เออหา หมอ ปกติเอออืม
ยารักษามาตลอดนะแต่อาการไม่ดีขึ้นและอาการเริ่มหนักขึ้นคือไม่ใช่แค่ปวดขาแล้ว
แต่ทีนี้มันมีอาการเห็นผีเห็นวิญญาณ

มารอบตัวเธอเลยมาหลอกมาหลอนแบบนี้
บางครั้งป้าควบคุมตัวเองไม่ได้นะ
และบางครั้งนะผีมันมาเหยียบหน้าอกป้าเลย
มันมารุมกัดขาป้าเลย
การที่ป้าปวดแสบปวดร้อนแล้วก็เจ็บทรมานลุกไม่ได้

เหยียบเสร็จแล้วกัดขาป้าจนป้าเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดไปหมดเลย
ป้าก็เชื่อว่าป้าถูกทำของใส่เหมือนกันคุณ
ผีมันรายล้อมแบบนี้นะนี่ฮะนี่มี
อาจจะมีใครทำของใส่ป้าเล่นคุณสัยเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงของคุณป้าสุบันนะฮะ
ปวดปวดแล้วมันก็วิ่ง แล้วมันก็ปวด
คือเหมือนเหมือนหน้าขานี่เราจะหลุด เราจะหลุดบี้ออกมาเลย

ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแล้วมันทรมานมาก
มันทรมานมันแสบมันร้อนมันอะไรมันก็ตูมเลย

คือลุมมันเหมือนที่ว่าเป็น บริวารเขา
มันพวกที่ว่าพวกที่เขาผูกมัด
เหมือนพวก สัมภเวสีที่ว่ารอ รับส่วนบุญอะ

เพราะมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดแล้วมันวิ่ง
ถ้าปวดเนี่ยปวดเคยปวดที่ปวดแข้งปวดขานะปวด
ปวดก็พอทนได้กินยามันก็หาย
โอ้โหป้าบอกโอ้ยผีร้ายมันแบบรุมเลยนะ

ขณะที่ลูกของคุณป้าสุบันนะฮะ
เป็นลูกชายนะครับก็คือนายเก่งกาดเนี่ย
นายเก่งกาจบอกว่าก่อนหน้านี้เคยพาแม่ไปรักษา
ที่บ้านของหมอปลามาแล้วครั้งหนึ่ง

โดนเหมือนแบบลมพัดลมเพล
รักษาแล้วก็อยู่ที่บ้านหมอปลามาเจ็ดวัน
หลังอาการดีขึ้นตอนนั้นนะก็กลับมาบ้าน

ทีนี้ก็เลยส่งเรื่องไปขอให้หมอปลาเนี่ย

เพราะที่บ้านไม่รู้มีสัมภเวษีมีผีร้ายอะไรหรือเปล่านะฮะหมอปลาถูกผู้สื่อข่าวของเราก็ตามตามหาเหมือนกันผู้สื่อข่าวก็ถามหมอปลา
จำเคสนี้ได้ไหมป้าสุบันเนี่ยหมอปลาบอกจำไม่ได้แล้วนะแต่มันน่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็เล่าเรื่องราวของป้าสุบัน

หมอปลาบอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละหนึ่งกุมภาพันธ์
เดี๋ยวหมอปลาจะเดินทางไปหาที่นครปฐม

ว่าที่บ้านมีผีร้ายอะไรแค่ไหนหรือเปล่า
ต้องไปช่วงเย็นโพลเพลเนอะ

หมอปลาบอกว่าช่วงโพลเพลเป็นช่วงที่ประตูเปิดให้วิญญาณมันมา
ก็เลยต้องไปช่วง๕๖โมงเย็นแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวจะได้รู้กันช่วงนี้หมอปลาก็เดินสายแทบทุกวันเลยนะคะ